วันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
เราก็มีข่าวแปลกให้คุณผู้ชมได้ดูสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ
คือเมื่อวานี้ที่กำแพงเพชรเขามีชาวบ้านแล้วก็มีคนในชุมชน
พยายามที่จะไปขุดหาเรือสัมเภาโบราณที่อาจจะจมอยู่ในน้ำในพื้นที่ชุมชน
และทีนี้มีชาวบ้านบางคนมีอาการแปลกเหมือนถูกผีเข้าสิง
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์แปลกนะที่ชาวบ้านบางคนบอกโอ้โหคนเหล่านี้ถูกสิงหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการที่ชาวชุมชนนะฮะ
ในพื้นที่บ้านคลองเรือหมู่สิบเอ็ดตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เขามีการพยายามที่จะค้นหาเรือสัมเภาโบราณ
เกิดขึ้นจากกรณีที่คณะครูของโรงเรียนบ้านคลองเรือในพื้นที่นี้นะคุณนะ
และคนในหมู่บ้านเขาจะจัดเตรียมประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน
เพื่อจะทำการประกวดหมู่บ้านดีเด่น
ก็ต้องส่งข้อมูลประกวดว่าหมู่บ้านฉันมีอะไรบ้างมีประวัติความเป็นมาว่าอย่างไร
และในข้อมูลประวัติมีการบันทึกว่า
มีเรือสัมเภาขนสินค้าล่มอยู่ในคลองน้ำในหมู่บ้าน

โดยคนเท่าคนแก่เล่าให้ฟังบอกว่าเคยพบเห็นเรือสัมเภาโบราณเนี่ย
มาแล้วซึ่งก็ไม่ได้มีเรือสัมเภาเพียงลำเดียว
ยังมีเรือพายของชาวบ้านที่สัญจรไปมาในอดีต
อีกหลายลำจมอยู่ใต้น้ำด้วย
ทีนี้ครับพอเรารู้ประวัติแบบนี้แล้ว
ชาวบ้านก็เลยบอกโอ้โหสงสัยต้องมีเรือสัมภาโบราณจริง

ก็เริ่มทำการที่จะขุดค้นหานะครับ
ชาวบ้านใช้รถแบ็คโฮลขุดดินบริเวณดังกล่าวลึกกว่า ห้า เมตร
ปรากฏว่าพบกับชิ้นส่วนของไม้เสาสะพานเก่าหลายแผ่น
เชื่อว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดสัญจรทางเรือ
และอาจจะพบเรือสัมเภาที่ล่มตามประวัติข้อมูลของชุมชนก็ได้
ตกเย็นการขุดก็ยุติลง
ก็ยังไม่พบเรือสัมเภาโบราณแต่อย่างใดนะฮะ
และเช้านี้ชาวบ้านและคณะครูโรงเรียนบ้านคลองเรือพร้อมบรรดานักเสี่ยงโชค

เริ่มทำการขุดค้นเรือสัมเภาอีกครั้ง
ขุดลงไปในความลึกกว่าเจ็ดเมตรแล้วคุณ
เมื่อวานในขุดห้าเมตรวันนี้ขุดลึกลงไปอีกสองเมตรเป็นเจ็ดเมตร
ซึ่งก็พบกับซากไม้เก่าจำนวนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่ายังเป็นเสาสะพานเก่าอยู่
จากนั้นก็มีการพบของเก่าโบราณหลายชิ้น
ถ้วยชามจีนอุปกรณ์ของควานช้างเก่า
ซากกระเบื้องต่างติดขึ้นมาจากการขุดด้วยเนี่ย
บรรดานักเสี่ยงโชคก็พากันเข้าไปดูอย่างไม่ขาดสายนะฮะ
เพื่อไปขอเลขแล้วตรงนั้นเขามีจุดทำพิธีไง
ก็มีจุดทูบจุดเทียนจุดทำน้ำมนต์อะไร
ก็เข้าไปส่องในขันน้ำมนต์กันนะครับ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านคลองเรือ

เช้านี้เริ่มขุดต่อเป็นวันที่สองแล้ว
ซึ่งก็เจอของเก่าโบราณหลายชิ้น
โดยจะขุดต่อเนื่องไปอีกสัก สี่ถึงห้า วัน
หากไม่เจอเรือสัมเภาโบราณขนาดใหญ่
ก็จะยุติการค้นหาครั้งนี้ก่อน
แต่เชื่อว่าวันนี้อาจจะพบอะไรเพิ่มเติมก็ได้
คืออยากให้คุณผู้ชมมองแบบนี้
เหนือจากเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแล้ว

ใช่อาจจะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญด้วยนะ

ก็ลองให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูหน่อยนะคะ